ไม่ใช่มิตรไม่ใช่มิตรภาพ

พ่อค้าผลไม้ที่ปฐุมธานีโพสต์คลิปนะครับ
วงจรปิดข้อความเตือนภัยบอกว่า

ตามลูกศรสีแดงไป มายืมเงิน ไม่ได้ยืมพ่อค้าคนเดียวนะ
ยืมเด็กนักเรียนด้วยถูกหลอกไปด้วย นั่นสิเห็นเดินมากับเด็กนักเรียน
ครับเรื่องราวนี้ได้รับการเปิดเผยจากผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าตั้มงมงาย
ซึ่งโพสต์คลิปภาพวงจรปิดพร้อมข้อความเตือนภัยว่ามีมิจฉาชีพเนี่ย
หลอกยืมเงินโดยระบุว่าผู้ชายในคลิปนะครับสวมเสื้อเชิดแขนยาวสีขาว
กางเกงขาสั้นมีพฤติการหลอกลวงต้มตุ๋นยังไงนะฮะ
ใครเจอระวังเอาไว้เอาฟังทางนี้ทีมข่าวไปตรวจสอบเลยครับ
พบกับคนโพสต์คลิปคือพี่ทงชัยป่าทองเย็นอายุสามสิบสองปี
เป็นพ่อค้าผลไม้เขาเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้า ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
มีคนร้ายเป็นผู้ชายนะทำทีเป็นลูกค้าเข้ามาบอกว่า
จะซื้อผลไม้สองรังเพื่อจะเอาไปทำบุญน่ะนะแต่ว่าโอ้โหเมื่อกี้
ซื้อของไปเยอะเลยตอนนี้เงินไม่พอยืมได้หน่อยไหมละ
เขาให้ครับ ให้เสร็จปั๊บเขานั้นเดินจากหายไปเลย อ๋อเหรอ
ต่อมาเขารู้ว่าคนร้ายยังไปหลอกยืมเงินเด็กนักเรียนไปอีกสองร้อยก่อนหน้านี้ด้วยครับ
ไม่ได้คุยเลยครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จักเด็กเลงคนนั้นเหมือนกัน
เพราะว่าผมไปขอกล้องเองเด็กเรียนก็ยังไม่รู้ว่า
โดนหลอกแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเด็กเรียนคนนั้น แต่น่าจะเป็นเด็กในหมู่บ้านเนี่ยนะครับ
มีมีคนบอกว่าโดนเหมือนกันไหมเด็กเด็กนักเรียนนะครับ ร้านโจ๊กบอก
ร้านโจ๊กบอกว่า ร้านโจ๊กบอกว่าเด็กโรงเรียนนี้ก็โดนเหมือนกันโดนหลอกเอาตังค์ไปแล้วก็ให้มานั่งรอ
เพราะว่าตอนนี้เขาก็ร้านโจ๊กร้านไข่เจียวตรงนั้นกับร้านกาแฟเขาก็คุยกันว่า
มีคนมาหลอกเอาตังค์ ลักษณะคล้ายๆบังขายโรตีกับบังเก็บเงินกู้
ทำตัวตุ้งติ้งเหมือนกระเทยนิดหน่อย ผมไม่ยาวมาก

นี่แหละครับนายธงชัยเล่าต่อด้วยนะครับ

สพประตูน้ำจุฬาลงกรนะครับเอาคลิปภาพไปตำรวจด้วย
ตำรวจโชว์หน่อยหลอกตั้งหลายล้านจับไม่ได้นะ

นั่นสิเออมันแปลกนะหลอกไปได้หลายร้าน
คนในตลาดเขาไม่พูดกันปากต่อปากให้ระวังกัน
คือบางร้านอาจจะช่างมันฟาดเคราะห์นิดหน่อยนิดหน่อย
มันหลายล้านมาไม่นิดหน่อยดิเป็นหลายพันเนี่ย เหมือนที่พี่เบิร์ตบอก
ที่พี่เบิร์ตบอกตำรวจโชว์ผลงานหน่อยค่ะ